คงจะมีการเห็นแล้วนะคะว่ามีการแชร์

เธอมาโพสต์บอกว่า

ขายบริการทางเพศโดยอ้างว่าจะนำเงินไป
เป็นค่าคลอดลูกร้องถึง
ร้อนถึงปอททีเดียว

สอบปากคำว่าเกิดอะไรขึ้น

จะเอาเงินไปคลอดลูก
แล้วโพสต์ขายแม้กระทั่งคลิปของตัวเอง

แล้วก็ที่สำคัญปฏิเสธการรับความช่วยเหลือ
ไม่ว่าจะเป็นจากทางพบไม่ว่าจะเป็นจากมูลนิธิปวีนา
เพราะว่าเธอบอกว่าไม่อยากให้สามีรู้ว่าตัวเองไปก่อเรื่องแบบนี้ขึ้น

ใครจะจองคิวต้องโอนเงินมาก่อนแบบนี้นะฮะ

สุดท้ายก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วตอนนี้ก็เข้ารับทราบข้อกล่าวหาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อันนี้เป็นภาพที่หญิงที่เป็นคนโพสต์รูปแล้วก็
มีการแชร์กันอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ว่าเธอเนี่ย
ขายรูปขายคลิปขายบริการทางเพศ
จะหาเงินคลอดลูกช่วงเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้
ไปเข้าพบกับตำรวจกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.

อายุ สามสิบสอง ปีนะคะ เป็นชาวจังหวัดสงขลา

คือมีอาชีพรับจ้างทั่วไปค่ะได้เงินรายวัน
วันไหนไม่ทำงานก็ไม่มีรายได้

ค่าจ้างก็ได้เดือนละ เก้าพัน บาทแล้วค่ะ
ถ้ามีงานเพิ่มลงของ

ตกเดือนละ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท
แต่ก็ต้องมาเสียค่าเช่าบ้านเดือนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท

แล้วก็ต้องส่งเงินให้พ่อแม่ที่อยู่ต่างจังหวัด
เลี้ยงดูลูกคนโตอีกเดือนละ สามพัน บาท
ก็เลยทำให้รายได้ไม่พอในการใช้จ่ายค่ะ
ทีนี้ก็ตั้งคันลูกที่สองอีก
ไปฝากคันที่โรงพยาบาลของรัฐ
ย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
จะต้องใช้เงินค่าคลอดประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ฉันก็มีประสบการณ์การคลอดโรงพยาบาลรัฐ

นะ ไม่ถึง เอาจริงจริงก็มีบัตรทองในการช่วยเหลือนะคะ

ยังไม่มีเงินเก็บแล้วก็ไม่มีเงินที่จะไปทำคลอด

เห็นข่าวจากทีวีช่องหนึ่งนำเสนอเรื่องราวของผู้หญิง
เสนอตัวขายบริการแลกเงิน
เห็นแบบนี้ก็เลยบอกว่าคิดจะทำบ้าง
ก็ไม่ได้ไปปรึกษาหรือว่าบอกให้สามีทราบ
ค่ะตำรวจปอทก็สอบปากคำ
แล้วก็แจ้งข้อหาความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์พศสองพัน
ตามมาตรา สิบสี่ วงเล็บ สี่ นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งข้อมูลในลักษณะลามกและข้อมูลคอมพิวเตอร์
ที่ประชาชนทั่วไปอาจจะเข้าถึงได้

ไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะคะ
เรื่องนี้พันตำรวจเอกสิริวัฒน์ดีพอผู้กำกับการสามบกปอท.
ก็กล่าวว่าผู้ต้องหาให้การยอมรับว่าเป็นคนโพสต์จริง
ก็เลยต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
เพราะว่าความผิดสำเร็จแล้วรับสารภาพแล้วยอมรับแล้วนะคะ
ส่วนเจ้าตัวอย่างที่บอกไปไม่ขอรับความช่วยเหลือจากหน่วยงานใด
เพราะเกรงว่าถ้าสามีทราบเรื่องเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นเหตุให้สามีนี้ทอดทิ้งไปได้
นะคะตำรวจก็พูดคุยไปก็สงสารไป
ก็รวบรวมเงินจำนวนหนึ่งแล้วก็มอบให้เธอ
เพื่อที่จะเป็นค่าใช้จ่ายในการทำคลอดนะคะ
คือเราก็เห็นใจนะแต่แบบเราสงสารลูกในท้องมากกว่า
คือเธอท้องแปดเดือนแล้วแล้วทำแบบนี้นะฮะ
คือบอกว่าเธอรับได้แค่๓คนสูงสุดต่อวันนะ
ถ้าใครต้องการใช้บริการโอนเงินมาก่อนคนละห้าร้อยเป็นการล็อกคิวว่าจะไม่เบี้ยวเขา
นะฮะแล้วก็มีเอาภาพของตัวเองขายด้วยเป็นคลิปด้วย
แล้วก็โพสต์รูปมีทั้งเสื้อชั้นในกางเกงชั้นใน
คือขายหมดทุกอย่างเพื่อต้องการเอาเงินไปคลอดลูก
คุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาบอกว่าคลอดโรงพยาบาลของรัฐเนี่ย สี่ถึงห้าพัน บาทเท่านั้นเอง

อันนี้เขาบอกว่าหมื่นห้าตามข่าวที่ผู้หญิงคนนี้เขาบอกมา
อย่าคิดนะคะว่าเมื่อเรื่องไปสู่ในโลกออนไลน์แล้วเนี่ยมันจะเป็นความลับ
อาจจะรู้แล้วด้วยซ้ำ ตอนแรกไม่อยากให้สามีรู้ด้วยใช่ไหม

หรือว่าญาติแบบเอาเงินมาขอยืมก่อนดีกว่า
มีทางออกอีกเยอะแยะมากมายมากกว่าวิธีการแบบนี้